หนุ่มใหญ่เจ้าของเต็นต์รถท่านหนึ่งที่สมุทรปราการครับคุณผู้ชมฮะ
โดนพระสงฆ์หลอกหลอกให้ร่วมสมทบทุนสร้างองค์ท้าเวชสุวรรณ
โอนเงินไปเกือบสี่หมื่นคุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่าจะโทรไปติดตามความคืบหน้าการสร้างสร้างสร้างเท้าองค์เวท
เฮ้ยติดต่อไม่ได้ หายไปเลยพอไปถามวัดครับ อ้าว
วัดก็บอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยฮะ นี่แหละฮะนายปรเมศครับ
เจ้าของเต็นต์รถย่านพระรามสองเอาหลักฐานมาร้องกับสื่อเลย
เพราะว่าโดนพระวิทยวัฒน์ขวัญสิริหรือพระแจ็ค
ซึ่งเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งย่านพระประแดงสมุทรปราการเนี่ย
ส่งไลน์มาหลอกให้ร่วมทำบุญสร้างองค์ท้าเวสสุวรรณสองตน
พอพี่เขาโอนเงินไปติดต่อไม่ได้เลยครับ
พี่ปรเมฆบอกว่ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
มีพระกับวัยวัชกรมาบอกว่าจะสร้างทาเวศไว้ที่วัด
ให้ชาวบ้านสักการะพี่แกก็โอนไปสองครั้งรวมแล้วสามหมื่นแปด
หลังจากนั้นก็จะถามความคืบหน้าเอ๊มาติดตั้งที่วัดหรือยัง
ทำพิธีวันไหนเขาจะได้ไปร่วมทำบุญด้วย
ก็ติดต่อพระแจ็คไม่ได้เลยพี่เขาหาเบอร์โทรวัดจาก Google ครับ
โทรไปถามเจ้าอาวาสเลยนะเจ้าอาวาสแจ้งว่าพระแจ็คไม่อยู่แล้วครับ
เก็บของออกจากวัดไปตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมแล้ว และที่วัดก็ไม่มีการ
สร้างท้าเวชสุวรรณเลยนะก็เลยมั่นใจว่าโอ้
โดนพระแจ็คหลอกเข้าซะแล้ว พี่ปรเมศก็เลยไปแจ้งความที่
สพพระประแดงครับ ส่วนพระวัดบางกระเจ้ากลางก็บอกว่า
แจ๊คเนี่ยเคยพูดว่าได้ติดต่อโยมคนหนึ่งมาช่วยกันสมทบทุน
สร้างทาเวศแต่ทางวัดไม่ทราบเรื่องมาก่อนนะ
จนกระทั่งนี่แหละผู้เสียหายโทรมาแจ้งเรื่องที่มีการโอนเงิน
เพื่อจะสร้างทาเวศให้กับพระแจ็คซึ่งตามปกติหากจะทำบุญที่วัดเนี่ย
ต้องโอนเข้าบัญชีวัดครับแล้วก็ต้องมีเอกสารยืนยันชัดเจน
ที่ทางวัดออกให้ครับไปฟังพระชัชวาลหน่อยครับ
พูดยังไงกับโยมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหตุการณ์เนี้ยทางวัด
ขอบอกเลยว่าวัดไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้
เป็นเป็นความกระทำส่วนบุคคล แต่ว่าดีใจที่ว่าจะมาสร้างท้าวเวสให้
แต่ไปไปมากลับทำลายให้วัดเสียอีกแต่ก่อนจะไปเนี่ย
ก็เคยทำตัวมีพิรุษหนึ่งครั้งก็คือว่าเอาเงินญาติโยมของเพื่อนเขาไป
แล้วหายไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาพอกลับมาได้ประมาณเดือนหนึ่ง
มาก่อเหตุกับคุณโยมไหหลำนี่แหละ มีข้อมูลจากเจ้าอาวาสวัดบางกระเจ้ากลางนะครับ
บอกมาเพิ่มเติมว่าพระแจ็คเนี่ยลาศิกขาแล้วแต่ไปลาศิกขาที่วัดอื่น
ไม่ใช่วัดแห่งนี้ฮะพระแจ๊คเนี่ยมาบวชเมื่อสองปีก่อน
แถมมีพฤติกรรมไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยด้วยเรื่องเงินด้วยฮะ
แล้วก็ขอย้ำว่าทางวัดไม่รู้เห็นกับการกระทำของพระแจ็คแต่อย่างใดนะครับ
เดี๋ยวรอดูว่าจะติดตามได้หรือเปล่านะฮะ